จากที่เรานำเสนอไปพี่แคนดี้รากแก่นไปเต้น
โอเคนะคะ
หน้าพี่สาวพี่สาวคือลักษณะเป็นขอนไม้ที่มันมีรูปหน้าเหมือนคน

เขาคิดไปขอตัวลงตัวเลขกันคุณผู้ชมค่ะ

ประวัติศาสตร์บอกเลยนะคะต้องจารึกเธอไว้
เต้นเก่งรำเก่ง

แต่ละคนคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงนะคะ
นี่ไม่ธรรมดาจริงสำหรับพี่แคนดี้รากแก่นคุณผู้ชม
เดินทางไปที่ต่อน้องคายไปเลย
เป็นไงศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะคุณผู้ชมนะคะ

ไม่ได้ไปคนเดียวพี่ก็ไปด้วยกับเพื่อนซีอะไรอย่างนี้
พี่อาร์ตรณชัยพี่วันนิสาวรรณสาทองวิเศษ
แล้วก็น้องชายสุดที่รักน้องนัทนัทพงศ์นั่นเองนะคะ
และที่สำคัญไปพร้อมกับอาจารย์วินไทยด้วย
ผู้ที่เจ้าตัวนั้นให้ความเคารพนับถือเดินทางไปด้วยเลยค่ะ
ก็เดินทางไปที่จังหวัดน้องคายไปที่พระธาตุบังพวน
ที่หลายคนนะเขาเชื่อว่าไปมีแม่น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ด้วย

คือเขาบอกว่าเป็นแบบน้ำเขียวเป็นความเชื่ออะไรอย่างนี้
เอามาล้างสิ่งอัปมงคลในร่างกาย
ล้างอาถรรพ์ต่างได้แบบสุดเลย
ครั้งนี้พี่แคนดี้ค่ะตั้งใจไปทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเช่นกัน
นอกจากนี้นะคะตั้งใจไปรำถวายปู่มุจรินนาคาราชด้วย
ที่พระธาตุบังพวนด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ตอนที่เขาลำเนี่ยนะมันมีอาการแปลกโดยเฉพาะพี่แคนดี้
ก็นั่งลงไปนั่งรำกับพื้นคุณผู้ชม

เอาอีกแล้วมาพญานาคงูเลื้อยอีกแล้วนะ
นี่ไงความมือความเลี้ยวความโค้งอะคุณ
ตามคลิปเลยคุณผู้ชมอย่างที่เห็น
เลยระหว่างที่รำนั้นเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎขึ้นอีกด้วย

ฟ้าฝนนี่มันเป็นใจจริงคุณผู้ชม

แต่ที่ทำเอาหลายคนขนลุกก็ตรงนี้
หลังจากการรำถวายปู่มุจรินนาคาราชเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่แคนดี้หมดสติไปเลย

ซึ่งคนที่ไปด้วยต้องรีบเข้ามาประคองเธอ
แล้วก็เรียกเท่าไหร่ก็มันไม่ลืมตาสักที
ไม่มีสติจนอาจารย์วินไทย
คุณผู้ชมค่ะต้องท่องคาถาแล้วก็เอาน้ำในบ่อพระธาตุบังทวน

แล้วก็เรียกแคนดี้แคนดี้ตื่นแคนดี้

สักพักพี่แคนดี้อ้าวสลึมสลือ
ลืมตาขึ้นมาเซ้ยเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศกันค่ะไปดูค่ะ

ขนลุก ลืมตา ค่อยๆลืมตา ลืมตาเพื่อน สังสีโมปิโยนาคาคันธปริตัง ฟังแม่เว้าดู

มาดับดับจิตมาหาเพิ่นเถอะลูก ลืมตา ตื่นแคนดี้แคนดี้ตื่น ตื่นกลับมา กลับมา กลับมา กลับมา ตื่นนะลูก ลืมตา ตั้งจิตดี ๆมาแล้วมาแล้วครับ อาจารย์
มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมา ตั้งคิดดีๆด้วยลูก
พี่อาร์ตคนประคองเขาสัมผัสได้

ย้ำนะจ๊ะอันนี้ขีดเส้นใต้เลยว่า
เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล

ใครที่กำลังจะถามหาเรื่องของตัวเลข

นี่ไงส่องเลยอะ

สามสองหกหก เลขเบิ้ล
นี่คุณพลอยไม่ต้องยิ้มกลิ่มนะคะ

หรือว่าใครโดนจิตโดนใจหรือเปล่า

แต่ว่าใดก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องดีที่เขาทำแล้วก็สบายใจก็แล้วกัน